แต่เชื่อไหมคุณผู้ชมตอนนี้กรุงเทพโดนล้อมแล้วนะ
แม่น้ำท่าจีนเนี่ยปักทงแดงแล้วคุณผู้ชม
เข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วนะครับแล้วเมื่อวานนี้เนี่ย
ถนนบรมราชชนนี รถติด สิบ กิโลเมตร ค่ะ อุ๊ย

น้ำท่วมสิฮะน้ำท่วมแล้วมันล้นเข้ามาท่วมถนนด้วยครับ
หนักแค่ไหนเนี่ยไปดูกันที่สะพานนครชัยศรีขาออกหน่อยฮะ ครับ

ตีนสะพานนครชัยศรีขาออกนะครับ ขาเข้าก็ไม่น้อยนู่นนู่นดูฝั่งนู้นขา
ข้าวโอ้โหพี่น้องนี่นี่หมดแล้วครับดับดับดับดับนู่นก็ดับอยู่ใต้

นี่โอ้โหนี่ วิ่งได้เลนในสุดนะครับรถเล็กอย่ามาเลยนะครับ
ขาออกนะครับนครชัยศรี โอ้ตายแล้วพี่น้อง โอ้โห วิกฤตไหมล่ะฮะพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งโอ้โหนี่ตีนสะพานนครชัยศรีฮะ โอ้ยคือปกติแล้วได้ยินเสียงเพลงประกอบ

แล้วต้องวิ่งได้เลนในนะ อย่าไปออกเลนซ้ายๆนะ ไม่ได้เลยครับ อืมครับ
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นบนถนนบรมราชชนนี
ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรีหรือว่าแม่น้ำท่าจีนนั่นเอง
แถวพุทธมนตรสายเจ็ดครับที่นครปฐม
คือน้ำในแม่น้ำเนี่ยคุณผู้ชมมันล้นตลิ่ง
ทำให้ถนนโดนน้ำท่วมสูงสัก สี่สิบห้าสิบ เซนก็ต้องปิดการจราจรช่วงกลับรถใต้สะพานครับ
ส่วนไอ้ถนนขึ้นสะพานเนี่ยเปิดให้วิ่งได้เลนเดียวฮะ
ทางจังหวัดนครปฐมครับปักทงแดงเตือนชาวบ้านเลยนะชาวบ้าน
ที่เขาอยู่ริมน้ำในอำเภอบางเลนนครชัยศรีและสามพราน
ปักทงเตือนให้รู้ว่าแม่น้ำท่าจีนเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับ
ให้ประชาชนรีบขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเลย
ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงก็อบพยพโดยด่วนเลย
ส่วนถนนเพชรเกษมช่วงเขตอำเภอเมืองนครปฐม
่งหน้าเข้าสู่จังหวัดราชบุรีก็มีน้ำเอ่อล้นตะหลิ่ง
ท่วมสูงเหมือนกันนี่คุณผู้ชมฮะ รถไม่กล้าลงอะ อ้อ ยัง ไงอะ
ถ้าเกิดว่าน้ำแข็งไปติดอยู่บนนั้นก็ไม่กล้าลง จะเอายังไงต่อคือลงไปก็คือน็อกเครื่องดับ ไม่กล้าลงเหมือนกันน็อกอะ
รถฝั่งซ้ายนี่ไม่กล้าลงรถฝั่งขวาโอ้โหเมื่อไหร่จะถึงจะขึ้นสะพานได้สักที
ก็รีบเหยียบเลยไง ตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมสูงประมาณสักสามสิบเซนครับ

ทางเทศบาลนครนครปฐมก็ต้องเอากระสอบทราย
มาทำแนวคันกั้นน้ำครับแล้วก็ เอาเครื่องสูบน้ำต้องเข้าแล้วนะ ค่ะ
เอามาสูบน้ำเนี่ยมาติดตั้งริมถนนอันนี้ก่อกระสอบทรายกัน
แล้วก็ต้องเร่งระบายน้ำออกไม่อย่างนั้นเนี่ยถนนมันจะท่วมครับ
ทีนี้จะโดนตัดขาดแล้วนะฮะมันจะ สัญจรกันไม่ได้เอา อืมค่ะ
ทางผอโครงการชลประทานนครปฐมท่านพิทักษ์ยุวานนท์ครับ
บอกว่า จากการปล่อยน้ำของเขื่อนเจ้าพระยา
แล้วมันก็มีฝนตกต่อเนื่องด้วยช่วงก่อนหน้านี้
ทำให้แม่น้ำท่าจีนเนี่ยน้ำมากครับและเขื่อนกระเสียวที่จังหวัดสุพรรณค่ะ
น้ำมันร้อยสี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่บุ๊คพี่น้ำแข็ง
งั้นก็แปลว่ามันเก็บต่อไว้ไม่ได้แล้วสิ
กักเก็บไม่ได้แล้วครับก็ต้องปล่อยออกมาปล่อยออกมา
แล้วประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงอีกด้วย
ก็เลยเกิดน้ำล้นตลิ่งครับตอนนี้เนี่ย
ทางผอโครงการชลประทานนครปฐมขอเลยนะ
ประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำต้องเฝ้าระวัง
แล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดถ้าทางการแจ้งเตือนอะไร

นี่เราสำรวจตรวจสอบในพื้นที่ภาคกลางมาแล้วนะ
ทั้งไปชัยนาธทั้งไปที่ นครปนครปฐม